หลังจากสภายุโรปออกมาเรียกร้องรัฐบาลฟิลิปปินส์
ปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดโดยที่ไม่ผ่านกระบวนการไต่สวนครับ
ล่าสุดนายโรดิโกดูเตอร์เต้ออกมาตอบโต้ด้วยข้อความที่หยาบคาย
รวมทั้งชูนิ้วกลางให้กับ ยู เอ็น ด้วยนะครับ
ระหว่างการขึ้นกล่าวต่อบรรดาทหารเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับ
นายโรดิโกดูเตอร์เต้ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์
ได้ใช้ถ้อยคำรุนแรงพร้อมชูนิ้วกลางให้กับยูอียูนะครับ
เพื่อเป็นการตอบโต้ต่อรัฐสภาของยุโรปที่ออกมาเรียกร้อง
ให้รัฐบาลฟิลิปปินส์หยุดปฏิบัติการสงครามปรับรามยาเสพติด
โดยที่ไม่ผ่านกระบวนการยุติธรรม
ยังแสดงความกังวลใจต่อจำนวนของผู้เสียชีวิต
สงครามปราบยาเสพติดที่เพิ่มขึ้นเรื่อยด้วย
และเป็นผู้นำของประเทศฟิลิปปินส์ครับ
โดยกล่าวในธรรมนองที่ว่าถ้าตัวเขาถูกต่อว่าในขณะที่ยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่

และยังระบุด้วยว่าอาจจะต้องขยายระยะเวลาในการปฏิบัติการปราบรามยาเสพติดต่อไปถึงปีหน้าด้วย
หรือแม้แต่นายบารักษ์โอบามาประธานาธิบดีสหรัฐก็ตามครับ